คือมันก็มีประเด็นที่เราตามกันมาอย่างที่เราทราบกันดีว่าอะมีสิบห้าตัว สามารถกู้ภาพได้สิบสามตัว
ส่วนอีกสองตัวเนี่ยข่าวตอนแรกบอกถอดสายแลนออกไป อืม
ทีนี้ตำรวจชุดคลี่คลายคดีก็เลยต้องขยายผลตรงนี้ให้ชัดข้อมูลมันจะได้นิ่งนะคะ
ว่าตกลงแล้วกล้องวงจรปิดและเซิร์ฟเวอร์ที่สำนักงานกำนันนกเนี่ยมันทำงานอะไรยังไงบ้าง
ทีนี้ค่ะก็เลยต้องเรียกช่างที่ไปติดตั้งกล้องวงจรปิดมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับเจ้าหน้าที่นะคะ
คือก็ให้ข้อมูลเอาไว้แบบนี้ค่ะคือมีรายงานว่าเดิมทีเนี่ยบ้านกำนันนกมีกล้องวงจรปิดแปดตัว เสียไปสองตัว
ทางร้านเขาก็เลยไปติดเพิ่มเจ็ดตัว รวมเป็นทั้งหมดสิบห้าตัว
สำหรับกล้องวงจรปิดที่สำนักงานกำนันนกที่เป็นจุดเกิดเหตุ ทางร้านเนี่ยไปติดตั้งให้มีนาคมปีหกห้านะคะ
ถูกว่าจ้างให้มาติดตั้งกล้องคุณภาพสูงเจ็ดตัวของเดิมมีอยู่แล้วแปดตัวคุณภาพไม่สูงและเสียไปสอง
แล้วก็มาซ่อมบำรุงกันอีกครั้งมีนาคมปีนี้ กล้องที่กำนันนกเลือกให้ช่างมาติดนะคะ
เป็นตัวกล้อง สี่ ล้านพิกเซล คือภาพเนี่ยมันจะสวยสว่างใสมีอินฟราเรดในตัว กลางคืนภาพก็คมชัด มีไมค์มาในตัวด้วยนะคะ
แต่ให้งบไปประมาณสักห้าหมื่นบาทในการติดตั้งและวางระบบ
ตัว ป้อมรปภหนึ่งตัว อาคารหลังป้อมรปภหนึ่งตัว อาคารจอดรถหรูหนึ่งตัว
หน้าอาคารคาราโอเกะหนึ่งตัว มุมด้านหลังห้องพระหลังสระว่ายน้ำอีกหนึ่งตัว
นี่นะคะเราชี้จุดให้ดูแบบนี้ ช่วงเวลาที่เข้าไปติดตั้งกล้องวงจรปิด
ก็จะมีผู้ชายผมเกลียนจำนวนนึงคอยเดินตามตลอด
อันนี้ช่างที่ไปติดเล่าให้ฟังนะคะแล้วก็ให้ข้อมูลกับตำรวจนะคะ
มีผู้ชายผมเกลียนจำนวนนึงไม่รู้ว่าเป็นตำรวจหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าเป็นเจ้าหน้าที่หรือเปล่าแหละแต่คอยเดินตามช่างที่ติดตั้งกล้องอะค่ะ
ตลอดเลยคือดูตลอดตั้งแต่เริ่มจนเสร็จอะค่ะ
ตรงจุดที่ยิงเนี่ยนะคะ คือถ้าไม่ได้มีการเคลื่อนย้ายกล้องวงจรปิดเนี่ย
จุดที่ยิงมันจะเป็นลานกว้างตรงสระน้ำมีกล้องสองสามตัวที่น่าจะสามารถบันทึกภาพเอาไว้ได้อย่างชัดเจน
ตัวแรกหันไปที่สระน้ำจากด้านหลังอีกตัวหันออกมาจากทางหน้าบ้าน
อีกจุดก็คือจะเห็นจากมุมที่มีต้นไม้ขวางอยู่ เราทำเป็นสีแดงๆให้ดู
ว่าจุดตรงไหนที่ที่กล้องมันน่าจะบันทึกภาพเอาไว้ได้ชัด ทีนี้ประดมประเด็นที่ว่า
ปิดสวิตช์กล้องวงจรปิดนะคะก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ยค่ะ ฮะ
ใครสั่งปิด ปิดยากไหม คนที่ไม่เชี่ยวชาญไม่ชำนาญจะไปปิดส
กล้องวงจรปิดได้ไหมอันนี้มันเป็นคำถาม วันนี้คุณสุชาดาสิริคงนักข่าวของเรา
ก็เลยคุยกับช่างติดตั้งกล้องวงจรปิดจะได้ไขความกระจ่างในเรื่องนี้นะคะ
ช่างท่านนี้บอกว่าการปิดสวิชกล้องวงจรปิดเจ้าของกล้องทำได้
มันจะมีวิธีการสั่งปิดสองแบบ หนึ่ง สั่งปิดบันทึกภาพ
สองสั่งปิดการทำงานของกล้องไปเลย อืม
การสั่งปิดบันทึกภาพต้องเป็นการเข้าไปตั้งค่าตัวกล้องในแอปพลิเคชัน
เพื่อกำหนดระยะเวลาที่จะปิดการบันทึกภาพ ยกตัวอย่างแบบนี้นะคะ
ไปสั่งปิดเอาไว้ว่าช่วงสามทุ่มถึงสี่ทุ่ม
ไม่บันทึกภาพนะ ก็จะไม่บันทึกภาพแค่ช่วงเวลานั้น
หลังพ้นเวลาที่กำหนดก็กลับมาบันทึกภาพตามปกติ
วิธีการนี้น้องคิงตั้งข้อสังเกตไหมว่าเอ๊ะถ้าสั่งปิดเป็นช่วงเวลา
มันดูตั้งใจเกินไปหรือเปล่า อืม ใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมล่ะมันดูตั้งใจแบบ
เตรียมการมาเป็นอย่างดีหรือเปล่าเอาสั่งปิดกล้องวงจรปิด
ล่วงหน้าเลยช่วงเวลานี้เวลานี้อย่างนี้ แล้วเลือกช่วงเวลาด้วย
อะไรแบบนี้มันจะดูจงใจหรือตั้งใจไปไหม นั่นน่ะสิคะ
ทีนี้มาดูอีกวิธีหนึ่งสั่งปิดทำงานกล้องวงจรปิดไปเลย
คือปิดการทำงานไปเลย วิธีนี้เป็นการสั่งปิดจากทางไกลได้นะคะ ครับ
ก็แล้วแต่อุปกรณ์การติดตั้งของบ้านนั้นด้วยว่าเป็นระบบแบบไหน
เจ้าของสามารถปิดสวิชกล้องกับตัวเครื่องโดยตรงผ่านแอปพลิเคชันก็ได้
คือต้องไปดูว่าปลั๊กเสียบกล้องวงจรปิดตัวที่ไม่ได้บันทึกภาพ
อาจจะได้แต่คิดว่ายากครับ เก้าสิบ คือยากเลยที่อยากเข้าไปเข้าไปรีโมทปิดมันได้
เว้นแต่จากว่าคือถ้าเรา เราวางแผนไว้ว่า
ว่าคืนนี้เราจะไม่บันทึกช่วงเวลาสักทุ่มหนึ่งยันสี่ทุ่มอะไรเงี้ย
คือก็ไม่รู้ด้วยสาเหตุอะไรอย่างเงี้ยเราจะไม่บันทึก
หลังจากนั้นเราค่อยบันทึกหรือบันทึกเฉพาะเหตุการณ์ก็ได้
จากประสบการณ์ก็ดูแล้วก็คือรุ่นใหม่ๆมันก็ยังไม่มีที่สามารถที่จะรีโมท
คือสั่งจากมือไม่ได้นอกจากเสียจะนอกจากเสียจากว่าคือใช้ตัวคุม
คุมก็คือหมายถึงว่าปิดคือปิดคือปิดกล้องเลยนะไม่มีการบันทึกเลยนะ
กล้องคือดับไปเลยเหตุการณ์เวลานั้นไม่มีการกล้องไม่มีการติดเลยทุกตัวเลย
แล้วก็ค่อยมาสั่งเปิดใหม่จากมือถือเนี่ยคือมันมันสั่งได้
คือสั่งปิดนะฮะไม่ได้สั่งไม่บันทึก
ก็ในมือถือมันก็สั่งได้ผ่านแอปพลิเคชันใช่ไหมคะ
ทีนี้ค่ะจากข้อมูลภายในสำนักงานกำนันนกเนี่ยนะคะ
มีการติดตั้งระบบกล้องวงจรปิดเอาไว้ทั้งสองระบบเลยคุณผู้ชมค่ะ
ทั้งระบบไร้สายและการเดินสายแลนด์
ซึ่งก็ต้องไปดูว่ากล้องสองจุดที่ที่บอกว่ามันเป็นปัญหาค่ะ
ใช้ระบบไหนก็ถึงจะได้คำตอบที่ชัดเจน
ว่าตกลงมันมันคือดึงสายแลนด์หรือมันคือกดปิดสวิช
แล้วกดปิดตอนไหนยังไงใครเป็นคนปิดนะคะ

ช่างติดตั้งกล้องวงจรปิดก็พอจะให้คำตอบให้เห็นในเบื้องต้นประมาณนี้
ทีนี้ถ้าหากว่าไปเจาะดูที่สำนักงานของกำนันนก

คุณผู้ชมได้เห็นภาพหน้าจอตรงจุดนี้ครับ
ข้อมูลจากช่างติดตั้งกล้องวงจรปิดภายในบริษัท

มีทั้งหมด สิบห้า จุดนะครับ
บริเวณประตูรั้วสำนักงานเนี่ย
ติดกล้องเนี่ยมีถึงสี่กล้องด้วยกันนะพี่มิ้วคุณผู้ชมครับ

ตรงจุดนี้ฮะอยู่ที่ประตูรั้วสำนักงาน สี่ จุดด้วยกัน
ทั้งสี่จุดนี้จะเห็นเหตุการณ์ขณะที่ตำรวจเนี่ยวิ่งหนีกระเจิงออกมา
ตามที่รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเนี่ย
แถลงข่าวไปเมื่อช่วงคืน สิบสี่ กันยายน
ก็จะมีกล้องติดอยู่บริเวณประตูรั้วสำนักงานแบบนี้
ที่ต้องติดสี่กล้องก็เพราะว่ามันหันไปคนละทางเพื่อรับทุก มุม นะฮะซ้ายขวา อืม ค่ะ
ต่อไปครับ จุดที่ห้าก็คือบริเวณป้อมยาม
จุดที่หกเป็นอาคารหลังป้อมยาม
จุดที่เจ็ดอาคารติดกับรั้ว
แล้วจุดนี้ฮะจะเห็นมุมถนนด้านนอกด้วยนะจุดที่เจ็ดนะฮะคุณผู้ชม
ด้านล่างนะเห็นไหมฮะกล้องตัวที่เจ็ด
ต่อไปครับกล้องตัวที่ แปด ขยับไปทางด้านขวาของหน้าจอครับ
กล้องตัวที่แปดอาคารติดรั้วและจุดนี้จะเห็นมุมถนนด้านนอกเช่นเดียวกัน
เห็นไหมฮะองศาการวางกล้องและการหันกล้องออกไปรับภาพตรงจุดนั้น
ขยับไปดูกล้องตัวที่เก้าครับ แถวที่สองจากฝั่งขวาหน้าจอครับ
กล้องตัวที่เก้า อาคารสำนักงานจุดนี้จะเห็นมุมในสำนักงาน
กล้องตัวที่สิบครับ อาคารสำนักงานติดกับรั้ว
และจุดนี้หันกล้องเข้ามาก็จะเห็นมุมในสำนักงานของกำนันนก
กล้องตัวที่สิบเอ็ด บริเวณอาคารสำนักงานติดไว้ตรงนั้น
ก็จะเห็นมุมภายในสำนักงานตัวที่สิบสองครับ
กล้องตัวที่สิบสองเนี่ยก็อยู่ที่อาคารสำนักงานเช่นเดียวกัน
องศาภาพที่จะเห็นก็จะอยู่ในมุมสำนักงานโซนนั้น
ก็จะเห็นว่าตัวที่ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองเนี่ยส่วนใหญ่จะหนักไปทางปีกฝั่งขวาทั้งนั้นเลยนะฮะ
รับภาพโซนนั้นมุมนั้นจะเห็นรายละเอียดของงานเลี้ยงค่อนข้างชัด
จุดจัดโต๊ะจีนก็อยู่ใกล้ๆกันกับบริเวณแถวนั้นที่กล้องติดตั้งเอาไว้
ต่อไปกล้องตัวที่ สิบสาม ครับ ติดเอาไว้อยู่มุมห้องคาราโอเกะ
ก็จะเห็นเหตุการณ์ตอนยิงสารวัตรสิว
รวมถึงกล้องตัวที่สิบสี่ติดไว้บริเวณห้องพระหลังสระน้ำ
จะเห็นเหตุการณ์ตอนที่ยิงสารวัตรสิวเช่นเดียวกัน
ตรงจุดนั้น กล้องตัวที่ สิบสาม และ สิบสี่ ที่กรอบสีแดง
นั่นคือกล้องตัวที่สำคัญเลยนะฮะ ซึ่งกล้องตรงจุดนี้ครับ ค่ะ
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานบอกว่ากล้องสองตัวที่กู้ได้
ให้ข้อมูลก่อนหน้านี้ว่าดึงสายแลนออก
ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ยิงภายในงาน
เพราะว่ามันอยู่ในตำแหน่งที่หันไปรับองศาเห็นทุกอย่างเหตุการณ์ทั้งหมด
ตรงจุดที่มีการจัดเลี้ยง ค่ะ
ถัดมาครับกล้องตัวที่สิบห้า ติดไว้ตรงจุดจอดรถแบ็คโฮฮะ
จุดนี้จะเห็นเหตุการณ์ตอนที่ตำรวจเข้าไปช่วยอุ้มสารวัตรสิว
ขึ้นรถเก๋งเพื่อไปส่งโรงพยาบาล
และขณะเดียวกันตำรวจก็ไปประคองรองผู้กำกับวสิน
ขึ้นท้ายกระบะเพื่อไปส่งโรงพยาบาล
หลังจากนั้นจะเห็นภาพกล้องวงจรปิดที่โรงพยาบาล

ก็คือมีรถเก๋งแคมรี่เนี่ยวิ่งเข้ามา
ยังไม่ทันจอดสนิทดีประตูรถเปิดแล้ว
แล้วก็ช่วยกันอุ้มร่างสารวัตรสิวส่งห้องฉุกเฉิน
แล้วก็ตามมาด้วยรถกระบะที่นำรองผู้กำกับวสินเนี่ย
เข้ามาส่งที่โรงพยาบาลเช่นเดียวกัน
แล้วก็จะเห็นว่าผู้กำกับเบิ้มเนี่ยลงมาจากรถกระบะด้วย

ถ้าหากว่าเราจะดูเจาะลงไปจุดที่ สิบสาม
มุมกล้องที่ติดเอาไว้ตรงห้องคาราโอเกะครับคุณผู้ชมพี่มิ้วครับ
น่าจะเห็นเหตุการณ์ตอนยิงสารวัตรสิวรวมถึงกล้องตัวที่ สิบ
บริเวณห้องพระหลังสระน้ำ

บิ๊กโจ๊กแถลงต่อหน้าสื่อว่ายังกู้ภาพไม่ได้
เนื่องจากว่าตัวหนึ่งนั้นไม่ได้ใช้งานตั้งแต่ ยี่สิบสาม สิงหาคม
และอีกหนึ่งตัวนั้นกำนันนกปิดสวิตช์ตั้งแต่ สิบโมงสิบหกนาที
วันที่ หก กันยายนก็คือช่วงสายก่อนที่จะเริ่มการจัดงานเลี้ยงเนี่ยนะฮะ
ช่างติดตั้งกล้องวงจรปิดเขาเลยให้ข้อมูลไงครับบอกว่า
มันจะมีกล้องวงจรปิดอีกประมาณ สองถึงสาม ตัว
ถ้าหากไม่ได้เคลื่อนย้ายกล้องนะ
เพราะช่างเขาเข้าไปติดกล้องเพิ่มที่พี่มิ้วเล่าใช่ไหม
เดิมทีติดเอาไว้แล้วมันมีกล้องเสียแล้วเขาให้เงินมาห้าหมื่นเอาไปติดเพิ่มให้หน่อย ค่ะ
มันจะมีกล้องอีกประมาณ สองถึงสาม ตัวที่จะเก็บภาพได้
แม้จะไม่ได้รับมุมภาพแบบตรงๆเหมือนกับกล้องตัวที่ สิบสาม และ สิบ
ที่เป็นกรอบแดงไฮไลท์ไว้ตรงจุดนั้น
แต่มันพอจะเห็นแล้วนะด้วยรัศมีองศาของภาพที่จะฉายไปเห็นเนี่ยนะฮะ
กล้องตัวแรกเนี่ยจะหันไปที่สระน้ำจากด้านหลังก็คาดว่ากล้องตัวนั้นน่าจะเป็นกล้องตัวที่เก้า
บริเวณอาคารสำนักงาน มันน่าจะมีรัศมีที่กินพื้นที่ไปเห็นถึงมุมสำนักงานได้
ก็คือบริเวณที่ล้อมกรอบเอาไว้เนี่ยฮะของกล้องวงจรปิดที่มีการติดเอาไว้ภายในสำนักงานกำนันนก
กล้องอีกหนึ่งตัวที่น่าจะเห็นบางมุมก็คือกล้องตัวที่สิบเอ็ด
เห็นมุมสำนักงานเหมือนกันกับกล้องตัวที่สิบสองเลยครับ
ดังนั้นถ้าไม่ได้มีการเคลื่อนย้ายกล้องดูจากหน้าจอตรงนี้
ตัว เก้า สิบเอ็ด และ สิบสอง ที่ติดอยู่แถวแถวอาคารสำนักงานและใกล้กันกับบริเวณสระว่ายน้ำ
น่าจะพอรับภาพเห็นเหตุการณ์อะไรต่างๆได้ ซึ่งก็เดี๋ยวคงต้องรอดูว่า จะเห็นอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า อืม
ค่ะ คุณผู้ชมอยากให้ตามดูตรงนี้นิดนึงเพราะมันมีกล้องวงจรปิดที่อยู่บริเวณโต๊ะจีนนะคะ
มันควรจะเห็นเหตุการณ์ที่โต๊ะจีนมันไม่เห็นค่ะไม่ได้มีการบันทึกภาพตรงนั้นเอาไว้
ข้อมูลตรงนี้เนี่ยพลตำรวจโทสันสุขวัฒน์ที่ปรึกษารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
บอกว่าเมื่อวานได้นำตัวช่างติดตั้งกล้องวงจรปิดมาสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะคือสอบไปแล้วขอมาสอบเพิ่มอีก
แล้วก็กล้องวงจรปิดที่อยู่หน้าโต๊ะจีนมันไม่มีภาพคือมันไม่ได้บันทึกภาพหน้าโต๊ะจีนเอาไว้
ปรากฏว่าไอ้ตรงเนี้ย มีการดึงสายกล้องวงจรปิดออกเป็นการดึงสายนะคะ ครับ
เพราะว่าตรวจสอบแล้วไม่ได้มีการล็อกอินผ่านแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือเครื่องไหนเลย
สันนิษฐานแบบนี้ค่ะกำนันนกเนี่ยอาจจะไม่รู้วิธีการล็อกอินหรือว่าเข้าไปทางมือถือหรืออะไร
ก็เลยไปดึงสายออกเลยง่ายไปดึงสายกล้องวงจรปิดออกเลย
กล้องวงจรปิดตัวอื่นจับภาพได้ด้วยนะคะว่ากำนันนก อยู่ในบ้านช่วงก่อนที่จะดึงสายกล้องวงจรปิดออกอยู่คนเดียวด้วย
ทีนี้มันเกิดคำถามว่าอ้าวตรวจ ดี เอ็น เอ ได้ไหมล่ะ ถ้ามีมือคนไปดึงสายหรืออะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ ฮะ อ่า
คนก็เลยสงสัยตรวจลายนิ้วมือตรวจ ดี เอ็น เอ คนดึงสายกล้อง มันน่า จะมีร่องรอยทิ้งไว้บ้างแหละ
ได้ไหมพลตำรวจโทสันท่านบอกว่าโอ้โหจะไปตรวจสอบ ดี เอ็น เอ ที่สายกล้องวงจรปิดที่ถูกดึงออก
มันมันไม่น่าจะตรวจได้เพราะ ดี เอ็น เอ ตรงนั้นมันจะน้อยมากค่ะ สุดท้ายเนี่ย มันไม่มี
ไม่มี ไอ พี เอส เอส ไปเข้าอะไรต่างๆ อาจจะแบบเดินเข้าไปแล้วก็ไปดึงสายออกธรรมดาน่าจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ